การทำงานของตำรวจยังคงทำอย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับคดีน้องชมพู่นับจนถึงวันนี้สองร้อยสี่สิบวันแล้วนะคะ
ส่วนความคืบหน้าการสืบสวนสอบสวน
คือการนำบุคคลในครอบครัวของน้องชมพู่

รวมถึงลุงพลกับป้าแตนสองคนดังนี้ด้วยนะคะ

และการสอบปากคำทั้งลุงพลและป้าแตนรวมแล้วประมาณห้าชั่วโมง
ทำกันที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจจังหวัดปทุมธานีนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่นำตัวลุงพลกับป้าแตน จะเอาขึ้นรถค่ะ จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าจะเอาไป
ใจอยู่ที่ด้านหน้าเนี่ยนะคะโอ้โหเขาบอกว่าจะพาไปไหนจะพาไปไหนคือเขาไม่เข้าใจว่าจะพาไปไหนนะคะ
ก็เลยเกิดเหตุชุลมุนขึ้นให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ

และการสอบปากคำของลุงพลและป้าแตน
ในช่วงเวลาประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมเอารถออกมา
จะไปส่งลุงพลกับป้าแตนที่บ้านพัก
ช่วงเวลานั้นค่ะลุงพลกับป้าแตนเนี่ยขึ้นรถไปแล้วนะเจ้าหน้าที่ตำ
รวจก็นั่งอยู่ข้างๆเตรียมจะไปส่งแต่ปรากฏว่าบรรดาแฟนคลับทั้งหลายที่ติดตามมาให้กำลังใจนะคะต้องการให้ตำรวจปล่อยลุงพลกับป้าแตนลงจากรถโดยที่คือไม่แน่ใจนะคะว่า
เขาจะพาลุงพลกับ ป้าแตน ไปไหนกลัวจะพา ไปทำ อะไร อย่างอื่นต่อ ก็ทำให้ เรารู้สึก พอใจที่ ได้
ไม่พากลับที่พักวิธีการก็คือการยืนขวางประตูรถปิดไม่ได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่จึงเจรจายอมให้ลุงพลกับป้าแตนลงจากรถ

มีอะไรผิดปกติอะไรยังไงไหมคะ

ถ้าถ้าเป็นการเข้าตั้งแต่แรกเลยนะ

การจับพิรุษต่างมันอาจจะทำได้ดีกว่านี้

เขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้เราที่ต้องไม่สบายใจ
เราก็ให้ความร่วมมือทั้งวันวันนี้ครับ
พอจะบอกได้ไหมถามถามอะไรบ้างอะลุง

สักที่เราจำได้จับประเด็นได้อะไรแบบนี้ครับ
คือถามวนไปวนมาบางทีเราก็จำไม่ได้
วนลองมีสักคำถามที่จำได้ครับลุง คือคำ คำตอบ
ที่เราคำตอบที่เราต้องตอบคือใช่หรือไม่ใช่แค่นั้น

แล้วมันมีคำถามอย่างที่บอกว่ามันอึดอัดใจ
คือไม่อึดอัดใจครับแต่คือถามวนไปวนมาแล้ว
บางทีเราก็อาจจะตอบผิดตอบถูกอย่างนี้นะ
กลุ่มคนที่เข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่มีเฉพาะลุงพลกับป้าแตนเท่านั้นนะคะ
ทั้งครอบครัวนั่นแหละนะคะคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่
นางสาวจุไรพรณตายในเสริมนายนาริน
และนางสาวสายฝนหรือว่าน้าฝนนะคะ
ถูกเชิญตัวไปเข้าเครื่องจับเท็จทั้งหมด
แต่ยกเว้นพี่สาวของน้องชมพู่ค่ะน้องสดิ้ง
นะคะพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกกตูมจังหวัดมุกดาหาร
เป็นผู้ประสานกับตำรวจพิสูจน์หลักฐาน

มาให้ผู้เชี่ยวชาญซักถามก่อนเข้าเครื่องจับเท็จค่ะ
โดยทยอยเข้าเครื่องจับเท็จ ห้าถึงเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะคะ
เอาล่าสุดค่ะทุกคนเข้าเครื่องจับเท็จเสร็จเรียบร้อย
แล้วมาจากพื้นที่เสี่ยงกรุงเทพปฐุมธานี
กรุงเทพมหานครถือว่าเป็นพื้นที่เดียวกันนะ
ถ้าให้นับเนี่ยนะคะถือว่ายังคงเป็นพื้นที่เสี่ยง
ผู้ใหญ่บ้าน ประสานงานกับสาธารณสุขมุกดาหาร
ก็เลยบอกว่ากลับบ้านไปแล้วทุกคน
อย่าลืมกักตัวด้วยนะ สิบสี่ วันเพื่อความปลอดภัยค่ะ